สำหรับพีคพัทรัสยาคืออย่างนี้ชีพีคเนี่ยชีลงรูป
อันนี้น่ากินที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาเลยค่ะซิสพร้อมกับแฮชแท็กพีคชอบรีวิวค่ะซิ
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนที่เขาไม่ขำนะคะแล้วยังเหน็บสาวพีคว่า
ไอ้ที่น่ากินเป็นเท้าข้างหลังที่โผล่มาข้างหลังหรือเปล่า
โอ้โหงานนี้เจอเจเจก็เลยขอจับมาเคลียร์เรื่องนี้กันหน่อยนะคะว่า
กลัวแฟนคลับดราม่าหรือเปล่า
ก็ตลกดีครับขำครับเพราะว่าอย่างผมกับพี่พีคอะ
พอเราเจออย่างเราเจอกันในเดรี่ซูซี่ใช่ไหมแล้วเขาก็เคยอยู่นาดาวอะไรอย่างนี้
เราก็แบบสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ขำไม่ได้คิดอะไร
ต้นหนึ่งก็ตลกครับขำครับผมผมว่าแฟนคลับก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วครับ
ครับผมแล้วก็คือช่วงนี้มันเริ่มเข้าเทศกาลกินเจแล้วครับก็สามารถจ้างงานผมได้ครับผม

เอ้ายังไงสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาขายของตัวเองซะอย่างนั้นนะคะ

ฝากหนุ่มแบงค์ทิติก็ฮอตไม่แพ้กันนะ